เรื่องนี้ลูกสาวได้โพสต์เรื่องราวของคุณพ่อค่ะบอกว่าพาคุณพ่อไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ในอำเภอเบตงจังหวัดยาลาพ่อเนี่ยก็รอ
ทีนี้จุดคัดกรองเขาไม่ให้คุณพ่อได้เข้าพบหมอสักที
รอนานพ่อก็ความดันต่ำจนท้ายที่สุดเนี่ย
เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม คือผู้ใช้ Facebook เขาก็เล่าเรื่องราวของคุณพ่อค่ะ บอกว่าพ่อไปรักษาอาการป่วย ในโรงพยาบาลที่ยะลาแต่ว่าโดนแซงคิว กว่าจะได้เจอหมอก็สายไปละ แล้วเธอก็บอกด้วยโรงพยาบาลเนี่ยทำดำเนินการล่า
ช้าให้คนมาที่หลังเข้าตรวจก่อนส่วนพ่อเนี่ยมาก่อนก็ต้องนั่งรอเพราะโดนแซง
ตอนแรกเห็นพ่อแบบนั่งหลับไปจับหน้าอกพ่อทำไมพ่อตัวเย็นเสื้อเปียกเหงื่อแตก
ถามเจ้าหน้าที่เมื่อไหร่จะได้ตรวจเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้คนอื่นเข้าก่อน
คือเธอโพสต์ยาวเลยนะคะแต่พอพ่อเธอวัดความดันเนี่ย
สุดท้ายความดันคุณพ่อเนี่ยต่ำพอถึงตอนนั้นก็เลยรีบเข็นรถเข็นพ่อเข้าห้องฉุกเฉิน
แล้วอยู่ในห้องฉุกเฉินนานนะคะคนไข้ก็เยอะด้วย
ตอนนั้นเธอบอกว่าลูกสาวเห็นนะว่าความดันพ่อต่ำลงเรื่อย
เริ่มเหนื่อยจนหัวใจเต้นผิดปกติจนหัวใจหยุดเต้น
หมอปั๊มสี่สิบกว่านาทีแต่ท้ายที่สุดพ่อเสียชีวิต
แล้วเมื่อเช้านี้นะคุณผู้ชมตัวเธอก็โพสต์ข้อความอีกบอกว่าคนตายแล้วไม่ฟื้น
แต่การบริการที่แย่สามารถปรับปรุงแก้ไขได้
บอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วบอกด้วยนะถ้าเจ้าหน้าที่หรือคนเบตงมาอ่านแล้วรับไม่ได้
กลัวเบตงจะเสียชื่อลองให้เกิดกับพ่อคุณไหมล่ะ
ถ้าเกิดว่าพ่อคุณตายแบบนี้จะเสียใจไหมจะเผยแพร่เรื่องราวไหม

หลายคนเคยไปใช้บริการที่นี่โรงพยาบาลแห่งนี้นะ
บางคนก็บอกว่ามาจุดคัดกรองตั้งแต่เจ็ดโมง
นั่งรอกว่าจะได้เจาะเลือดฟังผลรอไปถึงห้าโมงกว่า
บางคนก็บอกว่าโดนเหมือนกันท้องเสีย
แล้วหมอยังนัดดูผลตรวจผ่านไปสิบสองวัน
หมออีกคนนึงบอกว่าอ๋อท้องเสียธรรมดา
หลายคนเลยค่ะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโรงพยาบาลนี้เนี่ยนะคะ
ก็ชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชมฟังดีนะคะ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยคุณพ่อของผู้เสียหายเนี่ย
เป็นคิวที่สี่ก่อนหน้านี้ก็มีคนไข้สามคน
ทีนี้พอคนไข้คนที่สามเข้าไปตรวจเนี่ย
มีคนไข้แทรกมาหนึ่งคิวเป็นคนไข้ฉุกเฉิน
เพราะว่าวัดความดันอันตรายเลย
ค่ะ เจ็ดสิบห้า สามสิบแปด คือความดันต่ำมาก
จำเป็นต้องให้คิวแทรกเข้าไปก่อน
ส่วนคุณพ่อเนี่ยความดัน๑๔
คือเป็นสีเขียวปกติอะค่ะเลยให้รอการรักษา
แต่ผ่านไปประมาณสักไม่ถึงสิบนาทีไปวัดความดันอีกรอบนึง
ปรากฏว่าความดันของคุณพ่ออยู่ที่เก้าสิบห้า
ก็เลยรีบพาคนไข้ไปรักษา
แต่ไอ้โพสต์นี้รูปนี้ที่ลูกสาวของคนตายเขาโพสต์เนี่ย
บอกว่าหน้าจอมันเขียนว่า เจ็ดสิบห้า

ว่าเป็นของคนไข้คิวแทรกที่มาก่อนหน้า
แล้วปรากฏว่าลูกสาวไปถ่าย
มันเป็นค่าข้อมูลของคนก่อนหน้า

ก็รู้ว่าก่อนหน้านี้คนตายเป็นโรคชิคุณกุญญาต
หรือว่าโรคไข้ปวดข้อยุงลายเป็นมาสองวันแล้ว
แต่ก็กินยาต้มแบบโบราณนะคะอาการไม่ดีขึ้น
แล้วพอมาวันที่สามก็เลยไปหาหมอ
สาเหตุของการเสียชีวิตคือช็อกจากการติดเชื้อ
ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะความดันตกและเสียชีวิต
อันนี้ผอโรงพยาบาลชี้แจงนะคะ
มาดูโลกออนไลน์เขาแชร์คลิปเสียกลางกันนะครับเพราะว่าที่